เพื่อแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลของไทยสวยงามอย่างยั่งยืนทท

เป็นกิจกรรมที่เมืองเที่ยวเมืองทะเลยอดนิยม
แต่ต้องกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวร่วมกันเก็บขยะด้วยนะจ๊ะ

แต่เราต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันนะครับ
โดยนายวิทยาศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
พร้อมด้วยนายยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
แล้วก็เหล่าศิลปินดาบราช่วยกันเก็บขยะในกิจกรรม
ครั้งที่สองแล้วนะสำหรับกิจกรรมนี้จัดขึ้นที่บริเวณชายหาดป่าตอง

หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในจังหวัดภูเก็ตครับ
รวมทั้งไม่ได้เก็บแค่ภาคพื้นนะ

ดำน้ำลงไปเก็บขยะกันเลยนะครับ
ก็สามารถเก็บขยะได้ขึ้นมาสูงถึงแปดร้อยกิโลกรัม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคาดว่ากิจกรรมนี้
จะทำให้นักท่องเที่ยวหันมาช่วยกันรักษาดูแลท้องทะเลไทย
และใครไปเที่ยวแล้วเก็บขยะติดไม้ติดมือกลับขึ้นมาด้วยนะครับ

กิจกรรมในการเก็บขยะนี้เป็นกิจกรรมที่
ต้องถือว่าเป็นเรื่องของจิตอาสาเป็นส่วนใหญ่
แล้วก็เวลานี้เราได้รับความร่วมมือจากทั้งภาคท้องถิ่น
ทั้งทางจังหวัดทั้งทางผู้ดูแลแหล่งท่องเที่ยวต่าง

การที่มาจัดกิจกรรมเหล่านี้ส่วนหนึ่งก็เพื่อจะช่วยทำให้เกิดภาพขยายออกไป
ให้กับใครก็ตามที่ไปออกเดินทางท่องเที่ยวว่า
ท่านเอาขยะมาจากที่ไหนท่านจงจัดการรักษาจัดการกับขยะของท่าน
อย่าไปทิ้งเอาไว้ให้เป็นปัญหาของที่หมายปลายทาง
มาช่วยกันในการที่จะโรนโรงให้เราดูแลสิ่งแวดล้อมทางทะเลด้วยนะครับ
โดยททและหน่วยงานที่ร่วมในโครงการก็ได้ตั้งเป้าจะยกระดับวัตถุดิบที่ได้จากขยะทางทะเล
ให้กลายเป็นสินค้าแฟชั่นชั้นนำคุณภาพสูงในท้องตลาดต่อไป
คือเมื่อกี้เขาไม่ได้เอาตัวขยะมาทำเลยนะ
ได้เอาพลาสติกเอาถังหรือเอาขวดอะไรมาทำเป็นเสื้อผ้า
แต่เขาเอาสิ่งเหล่านี้มาแปรสภาพให้เป็นเส้นใหญ่
ให้เป็นเส้นใยมาถักทอเป็นเสื้อผ้าได้โอ้เนี่ย
ของทิ้งแล้วเนี่ยถ้าเอาใช้ให้เกิดประโยชน์
มาใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีก็ออกมาสวยงามใช้งาน
ที่สำคัญนักท่องเที่ยวอย่าเอาไปทิ้งเลย
ดีกว่าเป็นต้นเหตุนะ เอาขยะไปเก็บขึ้นมาด้วยนะครับ